คุณผู้ชมมาดูความน่ารักของน้องหนูกันหน่อยดีกว่า
ช่วงนี้หลายบ้านบอกเลยว่าลูกเนี่ยเราติดตามกันมาตั้งแต่อยู่ในท้อง

แต่ละคนเนี่ยความแสบความสนความน่ารักก็มากขึ้นด้วยนะคะ
รวมไปถึงการพูดเก่งเนี่ย

เริ่มกันที่ลูกสาวบ้านแรกเลยคนนี้นะคะ
น้องไนร่าตัวแทนของสามยอดกุมารนั่นเองคุณค่ะ
โตแล้วรักสวยรักงาม
เรื่องการแต่งหน้าก็ไม่พร่อง
ไม่เชื่อไปชมฝีมือการแต่งหน้าของน้องเนร่ากันหน่อยค่ะ
กูค่ะ

ลูกตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่กี่โมงคะ

ปากลูกเหมือนเหมือนสตอเบอรี่ชุ่มฉ่ำ
นี่แต่งหน้าแล้วนะอีกเดี๋ยวก็คงจะมีรีวิวเครื่องสำอางแล้ว
เขาแต่งหน้าไม่ได้แต่งหน้าอย่างเดียวเขาแต่งตัวด้วยคุณดูเครื่องประดับเขาก่อน
สวยนะต่อเนื่องกันเลยกับน้องปาลินลูกสาวนักเต้นของแม่เป้ยปานวาดค่ะไม่รู้ว่าช่วงนี้
เห็นแม่เป้ยเขารับบทละครในละครบ่อยไงน่าจะซ้อมละครไงอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็นั่นแหละค่ะเวลาอยู่บ้านน้องปารินก็เลยต้องนั่งท่องบทละครตามคุณแม่
คือไม่ได้ท่องคนเดียวนะน้องปารินเขามีคู่ซ้อมด้วยเดี๋ยวให้ดูคลิปกันค่ะ
วันนี้หนูแย้มจะมาเลือก เอ่อสกติกน้ำนะคะ
วันนี้อยู่แย้มจะมาเลือก อาหารอะไรดีคะ
ฟังดีๆนะคุณผู้ชมน้องไม่ได้รีวิวสินค้านะ แต่น้องกำลังท่องบทละครอยู่ เออหญิงกับกระเช้าใช่ไหม
แย้มหญิงเยิ้มอะไรก็ไม่รู้ล่ะท่องอยู่กับกระเช้า
ขาเก้าอี้สั่นสะเทือนยังไงก็ไม่รู้อะ มาก
เก่งมากนะคะสำหรับน้องปารินดิฉันว่าน้องน่าจะรับบทนางเอก
แล้วก็กำลังคุยกับนางร้ายอยู่อะไรอย่างนั้นฟิลนั้น
เออนะคะปิดท้ายกันที่น้องเมย่าปังไม่ไหว
แหมเจ้าเก่าเจ้าเดิมคนนี้เลย
บอกเลยว่าตอนนี้เป็นนักแสดงแล้วนะคะคุณพี่เออนะคะ
ใครที่เป็นแฟนคลับตัวจริงก็จะได้เห็นในอินสตราแกรมนะคะ
ว่าน้องเมย่าเขาไปแจกความสดใสในกองละครอยู่บ่อย
แต่พอเวลากลับมาบ้านค่ะเจอเพื่อนครบแก๊งไง

เดี๋ยวไปชมความน่ารักช่างพูดของน้องเมย่ากันหน่อยค่ะ

โตขึ้นอยากเป็นอะไรไปไหน

ฉันอยากเป็นเพื่อนกับน้องเมย่า